คุณผู้ชมฮะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะที่เป็นคลิปออกมา

ปรากฏว่าพนักงานร้านผู้ชายคนหนึ่งโอ้โห
ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมกระทืบสะบาดเจ็บเลยคุณ

เป็นภาพเหตุการณ์ที่เรานำเสนอข่าวไปแล้วล่ะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มีความคืบหน้าทางเรื่องของคดีนะฮะ
นี่กลุ่มผู้ก่อเหตุมากัน สามสี่ คนลากน้องจากเซเว่นมาชก
ชกแล้วก็เตะเตะเสยหน้า

จนช็อตสุดท้ายเนี่ยเตะเสยปลายคลาง
จนน้องเขาก็อะไรนะนิ่งไปเลย
ใช่ค่ะ สลบไปเลยอะแล้วก็มีผู้หญิงเนี่ยคอยมาห้ามปรามเอาไว้นะฮะ
นี่คือจุดเกิดเหตุหน้าร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งหนุ่มเซเว่นที่ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุสี่คนเนี่ย

เอามารุมทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยสุดท้ายเตะเสยคาง
หนุ่มเซเว่นวัยสิบเก้าคนนี้สลบเหมือดคาที่
ทั้งสี่คนยังแสดงความเจ๋งความเก่านะฮะ
เตรอยู่ตรงนั้นแหละดูผลงานของตัวเอง
และอย่างที่เห็นมีหญิงสาวมาช่วยหนุ่มเซเว่นคนนี้จนฟื้น
ก่อนจะช่วยกันประคองหนุ่มเซเว่นเข้าไปในร้าน
ส่วนผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปนะครับ
หลังเกิดเหตุนะฮะหนุ่มเซเว่นวัยสิบเก้าเนี่ย
เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองราชบุรีนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงใกล้ตีหนึ่งของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่กำลังจัดเรียงสินค้าอยู่ภายในร้านสะดวกซื้อ
ก็มีชายวัยรุ่นเดินเข้ามา
ท่าทางเมาเหล้าไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย
ดังนั้นน้องพนักงานเซเว่นเขาก็เลยเตือนไป
บอกว่าพี่สวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าร้านด้วยครับ
ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจแล้วก็ตอบกลับมาแบบเมานะคุณนะ

แล้วก็ต่อว่าด้วยคำหยาบคายนะฮะ
และพยายามชกหน้าเขาตรงเคาน์เตอร์เนี่ยฮะ
จนเขาต้องป้องกันตัวครับแล้วก็ต้องสวนกลับไปด้วย
ทีนี้ผู้ชายคนนั้นซึ่งมาคนเดียวนะคุณ
สู้ไม่ได้ก็เดินออกจากร้านไป
หลังจากนั้นก็ตามสมัครพักพวก
กลับมาที่ร้านสะดวกซื้อมากันสามคน
ลากตัวน้องเขาออกมาจากร้าน
มารุมทำร้ายอยู่หน้าร้านอย่างที่เห็นในคลิปนะฮะ
แม่ของน้องผู้บาดเจ็บบอกว่าหลังเห็นคลิป
เธอยอมรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ถึงคู่กรณีจะมาขอขมาเธอก็ไม่ขอให้อภัยด้วย
จะขอดำเนินการกับกลุ่มวัยรุ่นกลาง
ที่มาทำร้ายลูกชายให้ถึงที่สุดนะครับคุณผู้ชมฮะ
ล่าสุดมีความคืบหน้าออกมาแล้วนะคุณนะ
เพราะว่านี่มาแล้วฮะนี่มาแล้วฮะ
ชุดสืบสวนควบคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
รายที่ก่อเหตุรุมกระทืบพนักงานร้านสะดวกซื้อ
เข้ามาสอบสวนที่สพเมืองราชบุรีนะครับ
จังหวะนี้ผู้สิทธิ์ข่าวได้สอบถามกลุ่มวัยรุ่นว่า
ทำไมไปรุมทำร้ายน้องพนักงานเขาแบบนั้น
ทั้งหมดเงียบคุณไม่ยอมตอบอะไรนะฮะ
เดินก้มหน้าก้มตาเข้าไปในห้องสอบสวนอย่างรวดเร็วนะครับ

รุมทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนข้อหาอื่นนั้นก็ต้องรอดูอาการผู้บาดเจ็บ
ว่าไปตรวจร่างกายแล้วเป็นอะไรหรือเปล่า
โดยจะรอคุณหมอประเมินก่อน
แล้วก็จะนำมาประกอบในสำนวนคดีต่อไปนะครับ